ที่แล้วเนี่ยนะคะมีข่าวว่ามีผู้ชายชาวเฟรนช์โพลินีเซีย
และภรรยาสาวชาวไทยเข้าไปสร้างบ้านลอยน้ำ
อยู่ในทะเลห่างจากชายฝั่งภูเก็ตไปสักประมาณหนึ่งเนี่ยนะคะ
เป็นการอยู่เพื่อที่จะเป็นรัฐอิสระของตัวเอง
แล้วเขาก็อ้างด้วยว่าเขาถูกทางการไทยไล่ล่าตัว
เขาก็เลยต้องไปสร้างบ้านอยู่แบบนี้จะได้ปลอดภัย
พอทราบเรื่องแบบนี้กองทัพเรือไปแจ้งความไว้เรียบร้อยนะคะ
โดยบอกว่ามีความผิดหลาย
คือเป็นความผิดตามกฎหมายหลายฉบับด้วยกัน

กองทัพเรือเริ่มปฏิบัติการลื้อถอนและเคลื่อนย้ายบ้านลอยน้ำหลังนี้
ที่มันอยู่กลางทะเลอันดามันใกล้กับจังหวัดภูเก็ตออก
ส่วนขั้นตอนเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะ
ทัพเรือภาคที่สามเริ่มปฏิบัติการรื้อถอนและเคลื่อนย้ายวัตถุลอยน้ำ
ซึ่งมีการโฆษณาเชิญชวนให้ผู้ที่ชื่นชอบแนวคิดนี้มาอาศัยอยู่มาจัดตั้งชุมชน
มีเป้าหมายที่จะสถาปนาเป็นรัฐอิสระ
เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เช้าเลยนะคะที่บริเวณหลักเทียบเรือ
ทัพเรือภาคที่สามตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
นำโดยพลเรือตรี วิธนรัฐคชเสนี
รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามทำหน้าที่ผู้บัญชาการกองเรือปฏิบัติการ
และเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติการรื้อถอนพร้อมด้วยนายสุพศรอดเรืองณหนองคาย
รองผู้ว่าราชการจังหวัดน้องคายและเจ้าหน้าที่ศูนย์
ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสาม
โดยใช้เรือหลวงศรีราชาเป็นเรือฐานกำกับควบคุมการปฏิบัติการ
เดินทางไปเลยค่ะไปกลางทะเลห่างจากเกาะภูเก็ตประมาณยี่สิบสองกิโลเมตร
แล้วก็ไปเจอสิ่งนี้บ้านลอยน้ำนี่นะคะตามภาพนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ทัพเรือภาคที่สามได้เข้าไปสำรวจบ้านหลังดังกล่าวมาแล้วสองครั้ง
และพบว่ามีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง
ส่วนขั้นตอนการลื้อถอนมีการจัดเรือทั้งหมดสามลำนะคะ
ประกอบไปด้วยเรือหลวงศรีราชา
เป็นเรือฐานควบคุมปฏิบัติการ
โดยชุดประดาน้ำทัพเรือพังงา
ชุดปฏิบัติการพิเศษทัพเรือภาคที่สาม
ซึ่งเป็นหน่วยสงครามพิเศษทางเรือหรือว่าหน่วยซิล
จะทำการแยกชิ้นส่วนวัตถุออกจากกันก่อน
ระหว่างตัวที่พักอาศัยซึ่งเป็นทรงแปดเหลี่ยมกว้างประมาณหกเมตร
แยกจากตัวเสาซึ่งมีจุดศูนย์กลางประมาณสองเมตรยาวยี่สิบเมตร

เรือหลวงมันในซึ่งเป็นเรือระบายพลขนาดใหญ่
จะทำหน้าที่ในการบรรทุกตัวบ้านกลับเข้าฝั่งนะคะ
เนื่องจากเป็นไฟเบอร์หากใช้วิธีการลาก
อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวฐานหรือว่าเดื่อย
หลังจากนั้นเรือหลวงริ้นซึ่งเป็นเรือลากจูงขนาดกลาง
ทำหน้าที่ในการลากจูงส่วนที่เป็นเดือยตัวฐาน
ที่ตั้งของบ้านกลับเข้าฝั่ง

ทั้งนี้ทุกขั้นตอนมีเจ้าหน้าที่เทคนิค
ของกองโรงงานฐานทัพเรือพังงา
ร่วมกับผู้ที่มีความรู้ในการประกอบบ้านลอยน้ำ
หลังการเคลื่อนย้ายกลับเข้าฝั่งแล้วนะคะ
จะมีการเก็บรักษาไว้ที่ท่าเรือน้ำลึกภูเก็ต
โดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ภูมิภาคสาขา

เจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ต
และตำรวจสพวิชิตดูแลรักษา

รวมทั้งก่อนลื้อถอนและเคลื่อนย้าย
จะมีการทำบันทึกรายการสิ่งของต่างที่ตรวจพบในบ้าน
เพื่อให้ผู้ที่จะมาแสดงตัวเป็นเจ้าของได้ตรวจสอบด้วย
เรื่องนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ
กล่าวว่าเมื่อวัตถุพยานอยู่ในความดูแลของตำรวจแล้ว
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรวิชิตจะ
รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเลยนะคะ รวมทั้งเอกสารอื่นๆด้วย คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ จะสามารถส่งเอกสารหลักฐานให้สำนักงานอัยการสูงสุดดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะคะ
สรุปว่าแนวคิดนี้ ซีซีดิ้ง เนี่ยซึ่งเป็นการจัดตั้งรัฐอิสระอยู่กลางน้ำ
ไม่ขึ้นต่อใคร ทำไม่ได้นะคะเพราะถือว่านี่เป็นเขตน่านน้ำของไทยค่ะ